คุณผู้ชมใช้พร้อมเพย์กันไหมปกติก็ผูกกับบัตรประชาชนหรือไม่ก็เบอร์มือถือใช่ไหม
คำถามคือถ้ามีคนรู้เบอร์มือถือเราจะมาเช็คยอดเงินเราได้หรือเปล่า
เดี๋ยวมาฟังกันนะอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดคุณได้รับเงินโอนเข้ามาแล้วผิดบัญชีเนี่ย
อย่าอย่าเพิ่งรีบโอนเงินคืนนะเพราะอะไรมาตามกันในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกที่มาบอกกันครับคือใครที่ซื้อสินค้า
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
ถ้ามันชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้ภายในสองปีหลังวันรับมอบเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คนขายหรือผู้ขายจะต้องรับผิดชอบนะ
ซึ่งเป็นบทบัญญัติในร่างพรบความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้า
ซึ่งทางคอรมออนุมัติหลักการแล้วด้วยครับ
โดยผู้ซื้อสามารถเรียกร้องให้ผู้ขายซ่อมแซมสินค้าเปลี่ยนสินค้า
ขอลดราคาสินค้าหรือเลิกสัญญาได้
โดยสิทธิ์เหล่านี้ไม่กระทบสิทธิการเรียกค่าเสียหายอื่นๆครับ
แต่หากผู้ซื้อนั้นรู้อยู่แล้วว่าสินค้าชำรุดดัดแปลงสินค้าจนชำรุด
หรือไม่บำรุงรักษาตามคู่มือใช้งานอันนี้เรียกร้องไม่ได้นะครับ
แล้วก็การซื้อสินค้าใช้แล้วหรือว่าสินค้าขายทอดตลาด
หรือสัญญาที่ทำก่อนกฎหมายฉบับนี้อันนี้ไม่ครอบคลุมนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องรู้เหมือนกันหากคุณผู้ชมเป็นเจ้าของบัญชีแล้วทีนี้มีเงินโอนเข้ามา
แต่เป็นการโอนผิดแล้วเจ้าของเงินเนี่ยโทรมาบอกขอให้โอนเงินคืนได้ไหม
บอกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนโอนคืนไป
เพราะอาจถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงินได้และอาจทำให้เจ้าของบัญชีเสี่ยงจะติดร่างแหไปด้วยเอาสิ
ถ้ามีเงินโอนเข้ามาผิดบัญชี สิ่งที่ต้องทำคือดูที่มาของเงินว่าโอนมาจากไหน
อย่าเพิ่งห้ามอย่าเพิ่งถอนเงินออกนะนะห้ามถอนเงินออกเลยหรือโอนคืนเองเด็ดขาดก็ไม่ได้
เพื่อให้ธนาคารนี่แหละเป็นฝ่ายดึงเงินคืนบัญชีต้นทางไปฉะนั้นถ้ามีเงินโอนเข้ามาอย่าคิดว่าเป็นลาภลอยนะครับเพราะว่า
อาจจะมีความผิดฐานยักยอกจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหกเดือนหรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ
ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับเช็คข้อมูลกับธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังแล้วก็ยืนยันมาว่า
ไม่ใช่เรื่องจริงครับ เพราะธนาคารและบริษัทที่ดูแลระบบกลางด้านธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นระบบปิด
ทางธนาคารไม่สามารถนำข้อมูลลูกค้ามาเปิดเผยหรือขายข้อมูลต่อได้แน่นอน
ดังนั้นหากเจอข้อมูลนี้ไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องแชร์ต่อนะครับ